คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะมาสรุปนะคะ
สำหรับเมื่อสักครู่นี้ที่มีการแถลงนะคะ
ก็มีน้องทีมหมูป่าสิบสามคนนะคะ
มีผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายนะคะ
มีผู้มนุยการโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
มีนักจิตวิทยาแล้วก็หมอภาค
ที่ได้ร่วมกันนั่งอยู่บนเวทีนะคะ
เรื่องแรกเลยที่เราทุกคนอยากรู้ก็คือ
เข้าไปในถ้ำได้ยังไงตอนแรกทำไมตัดสินใจเข้าไป
เข้าไปตกลงแล้วจะไปฉลองวันเกิดกันจริงหรือเปล่า
มีขนมขนมอะไรติดมือเข้าไปในถ้ำไหม

เรื่องแรกเลยนะคะว่าเข้าไปในถ้ำได้ยังไง
โค้ชเอกตอบว่ายังไงลองฟังดูค่ะ

ตั้งแต่งานปั่นจักรยานดอยตุงนะครับ
ว่าก็มีน้องๆเขาบอกว่า

เพราะว่าพวกผมก็ไม่เคยไปกันเลย ครับ

ก็ถ้าพวกเราอยากไปกันก็ได้ไม่มีปัญหา

ว่าไหนก็จะไปถ้ำหลวงแล้ว
เราไปอุ่นเครื่องที่สนามบนดอยไหม
ระหว่าง Teen Talk สายใต้กับ Teen Talk สายเหนือ
ก็เลยเอาลงเฟสเป็นทางการวันพุธนะครับ
ว่าเจอกันวันเสาร์ อืม
คือ จะไม่กำหนดอายุไงครับอายุไม่เกินสิบหกเงี้ยครับผมอืม ครับ

จะไปศึกษาในถ้ำดูว่ามีอะไรบ้าง

ส่วนตัวผมนี่เคยไปครับมีน้อง

ครับตอนโค้ชเอกเข้าไปครั้งนั้นน่ะมันลึกแค่ไหน
ไม่ลึกเท่ากับที่เราไปครั้งนี้ใช่ไหมครับ

ไปถึงจุดจุดครั้งนี้แหละครับ ครับ

เพราะครั้งที่แล้วก็ไปก็มีผม
น้องดอมนะครับ น้องดอม น้องโฟก แล้วก็น้องแปง ครับ

ไปครั้งแรกเนี่ยก็เหตุการณ์แบบเดียวกันเลยครับคือที่สามแยก
ก็มีน้ำเหมือนกันมีน้ำขังนิดๆก็ครั้งนี้ไปก็เหตุการณ์อีกแบบเดียวกันเลย

ก็เลยลองเข้าไปผมเนี่ยเป็นคนเข้าไปปุ๊บก็เลยว่า

ถ้าไปเรามีเวลาหนึ่งชั่วโมง
มีเวลาหนึ่งชั่วโมงแล้วก็หลังจากนั้นเราก็ต้องออกมาเลยนะ

เพราะว่าต้องออกมาก่อนห้าโมงครับ
เพราะว่า จะไปส่งน้องตั้นไปเรียนพิเศษ ครับ อ่า

ไม่ใช่เพราะไปฉลองวันเกิดใครใช่ไหมครับ

พี่วันนี้ผมวันเกิดผมนะ

เดี๋ยวก่อนห้าโมงเนี่ยผมต้องถึงบ้าน

ถ้าไปด้วยก็เดี๋ยวเราปั่นจักรยานไปด้วยกันเลย
แล้วหลังจากนั้นก็กลับบ้านไงครับ

เรารู้ว่าเราติดเนี่ยตอนไหน
ตอนกี่โมง เรารู้ ว่าเราต้องมีปัญหาเอ่อตอนตอนกลับ

แล้วไปถึงไม่รู้ว่าตรงนั้นอะ
เขาชื่ออะไรแต่พอรู้ทีหลัง
เขาเรียกว่าเมืองลับแลหรือเมืองบาดาน

ก็เลยทุกคนก็ว่า

ถ้าเข้าไปเนี่ยเราต้องว่ายน้ำไปนะ

เราก็อาจจะเปียกหน่อยอาจจะหนาวหน่อย

น้องตีอาสาว่ามาเดี๋ยวผม
ไปเช็คให้เองว่าลึกไหม

ทุกคนว่ายน้ำเป็นหรือไม่เป็น

บางคนที่ว่าว่ายน้ำยังไม่ค่อยแข็งแรง
ก็จะมีให้รุ่นใหญ่ๆนะครับ

ส่วนใหญ่ของผมจะพาน้องๆ

ตลอดน้ำมันก็ขึ้นสูงขึ้นตลอด เอ่อตอนนั้นนี่

ครับก็คือให้น้องตีไหว้ไป

น้องตีก็เช็คน้ำตลอดว่าพี่
น้ำไม่ค่อยลึกพี่แล้วก็ว่ายไปเรื่อย
แล้วก็พี่ตีน้องตีก็ว่าผมขึ้นฝั่งแล้วพี่

ตัวใหญ่ๆเนี่ยเริ่มทยอยไปแล้วผมก็

ไปเช็คว่ามันไปต่อได้ไหม

พอตีน้องตีอยู่ปุ๊บผมก็เช็คระยะทางว่า

จะไปต่อไหม ถ้าไปต่อเนี่ย อืม

มันเกินเวลาที่กำหนดละ

น้องตีเอายังไงตอนนี้มัน

น้องตีว่าเรากลับก่อนพี่เดี๋ยววันหน้า
แล้วค่อยมาใหม่ ก็เลยตอนนั้นก็คือ อ่า
น้องๆเขาก็เริ่มเริ่มที่ว่าจะว่ายน้ำมา
ก็เลยบอกว่าพวกเราถอยทับก่อน

ทุกคนก็เลยพากันไหว้กลับ
พอไหว้กลับปุ๊บก็คือเดินกลับมาแบบปกตินะครับ

เจอสามแยกตอนนั้นน่าจะเป็นน้องบิว

ก็บอกว่าพี่เราหลงทางหรือเปล่า

เพราะว่าเส้นทางมันมีอยู่เส้นทางเดียว

อันนี้มันใช่ตรงทางเข้าไหม

น้องตีว่ามาเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปเช็คเอง

น้องอดุลถือเชือกไว้

ผมก็จับเชือกแล้วบอกสัญญาณ

นั่นหมายถึงว่าพี่ออกจากรูนี้ไปได้

ถ้ากระตุกสองครั้งเนี่ยหมายถึงว่าให้ดึงกลับ

แล้วคราวนี้ผมก็เลยลองมุดมุดเข้าไป
เพื่อที่ลองไปขุดดูว่ามันได้ไหม

ข้างล่างมันเป็นทรายหมดเลยแล้วด้านบนก็เป็นก้อนหิน

จังหวะที่ดึงออกมานะผมก็บอกน้องไหนว่า

รู้สึกกลัวครับ
กลัวที่แบบไม่ได้กลับบ้านแล้วก็โดนแม่ด่า

เพราะ พี่เอกก็น่าจะมีออกซิเจนเยอะครับ อืม อืม

ตั้งสติ หาหาหาทางแก้ไขให้ออกไปให้ได้ก่อนค่ะ

เย็น ไม่ตกใจ ไม่ ตกใจ ใจเย็นครับ ไม่ตกใจ ครับพยายาม
ก็บอกทุกคนครับ สู้ต่อครับ ไม่ต้องท้อครับ
เออครับนี่คือเป็นรองหัวหน้าทีมเลยนะนี่คือหัวหน้าทีมใช่ไหม

เมื่อกี้ที่กระตุกเชือกเนี่ยเพราะว่าเราไม่เห็นกันเราส่งเสียงกันไม่ได้ยินใช่ไหม ไม่ไม่

มันเหมือนกับที่นักดำน้ำ มีอาหารการกินมีขนมอะไรอยู่ในกระเป๋าไหมครับ เลยพากัน
ไม่มีครับไม่มี ไม่มี เลยครับ ไม่มีเลย ตอนเข้าไป นี่ไม่มีไม่เตรียมอะไรเลย
ไม่ได้เตรียมอะไรไปเลยครับ เพราะว่ากินกันที่สนาม ตอนซ้อมบอลเท่านั้นครับอืม
ครับอืมเอาละเตรียมค้างคืน
พอไปถึง พอตอนนั้นปุ๊บก็เลยถอยออกจากที่จุดสามแยกนะครับ
เข้าไปประมาณสองร้อยเมตร ประมาณสองร้อยเมตรก็ไปเจอเนินที่เป็นทราย
ครับ แล้วอีกอย่างก็คือมีน้ำ ครับ
น้ำที่ตกอยู่หน้าถ้ำเป็นแบบมันน้ำย้อยอะครับน้ำย้อยที่พระที่ผากับหิน
ครับ ครับ ก็เลยบอกน้องว่าเราอยู่ใกล้แหล่งน้ำดีกว่า
ก็เลยพากันนอนค้างคืนที่ทรายตรงนั้น แล้วก็ก่อนที่จะนอนหลับนะครับ
ก่อนที่จะนอนหลับก็เลยบอกน้องๆว่าไป เรามาไหว้พระก่อนนอนกันดีกว่า
ครับ อืม ครับก็เลยพากันไหว้พระก่อนนอนกัน

ตอนนั้นคือไม่กลัวเลยครับไม่กลัวเลย
ก็คือ เพราะว่าคิดว่ายังไงวันรุ่งขึ้นคงหาทางออกได้
คิดว่ายังไงพรุ่งนี้น้ำ
เอาตัวรอดอย่างไร ตลอดเวลาที่อยู่นั่น
ผมพาน้องๆเขาเดินหาทางออกครับ
แล้วก็เขาให้ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะผมจะคอยดูเวลาตลอดครับ
แล้วก็หาแหล่งน้ำกินในถ้ำครับ
น้ำเออน้ำเนี่ยกินยังไงครับน้ำ
ส่วนใหญ่จะเป็น หินย้อยครับ

น้ำนี่สะอาดพอที่จะดื่ม

เหมือนน้ำเปล่าทั่วไปครับ อืมครับ

อาหารไม่มีตลอดที่เราอยู่เนี่ย

มีการคิดหาทางที่จะมีอาหารการกินยังไงไหม

เริ่มรู้สึกไหมว่า ร่างกายเราอ่อนแอ
วันแรกยังไม่รู้สึกครับ

ผ่านไปประมาณสองวันก็เริ่มรู้สึกแล้วครับ

และเห็นว่า โค้ชเอกบอกว่าให้ทุกคนอยู่นิ่งๆ

แล้วก็ไฟฉายก็ให้ใช้อย่างประหยัดทีละคนใช่ไหมครับ

ทำยังไงไหนลองบอกสิให้ทุกคนทำอะไรเหมือนกันยังไง
ส่วนใหญ่ก็จะให้น้องๆที่มีไฟฉายแบบแรงๆครับ

ซึ่งก็อยู่ได้ถึงวันที่เท่าไหร่
ก่อนที่จะมีนักดำน้ำอังกฤษมาเจอ
วันที่เท่าไหร่ หลัง วันที่สิบครับ
คุณสุธิชัยหยุ่นก็เป็นตัวแทนสื่อมวลชนในการสัมภาษณ์ทั้ง สิบสาม คน

ก็แน่นอนว่าไม่ได้มีขนม
ไม่ได้เตรียมเสบียงตั้งใจเข้าไปแค่ชั่วโมงเดียว

ทีนี้ก็มีการพูดคุยกันเนี่ย
จากการที่ได้ฟังเนี่ยทำให้เรารู้ว่าทั้งหมดเองก็ไม่รู้ว่าที่ติดอยู่ด้านในเนี่ยมันผ่านไปนานมากน้อยขนาดไหน

แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าข้างนอกเนี่ยเขาช่วยเหลือกันขนาดไหนยังไง
ค่ะบางคนยังบอกเลยว่ากะว่าพอออกมาได้แล้วเนี่ยจะปั่นจักรยานกลับบ้าน
ใช่เพราะว่ามีการถามว่าตอนที่คัดเลือกออกกัน
ใครเป็นคนคัดเลือกว่าใครออกก่อนออกหลังที่ว่าต้องดำน้ำออก
ใช่ค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาบอกว่า
ใครพร้อมก่อนแข็งแรงสุดออกก่อนออกไม่พร้อมกัน
เอกบอกก็พี่หน่วยซิลนี่แหละให้โค้ชเอกเนี่ยเป็นคนเลือกว่าจะให้เด็กคนไหนออกก่อน
ทุกคนก็แข็งแรงพอกัน ก็เลยตัดสินใจเพราะทุกคนบอกว่าใครออกก่อนก็ได้ครับ
ตัดสินใจว่าเอาอย่างนี้คนบ้านไกลสุดออกก่อน
เพราะคิดว่าเดี๋ยวพอออกไปนอกถ้ำเนี่ยต้องขี่จักรยานกลับบ้านจะได้ถึงบ้านเร็วกว่าเขา
แล้วก็ฝากบอกด้วยว่าทำกับข้าวรอไว้หน่อย
ไม่รู้ว่าข้างนอกเขาไปกันขนาดไหนยังไงแล้ว
แล้วก็เลยคุยกันถึงช่วงที่ว่าการค้นหาการพาออกจากถ้ำเนี่ยทำให้เราต้องสูญเสียชีวิตของจ่าแซมไป

ซึ่งทุกคนก็ได้พูดถึงเรื่องนี้ด้วยเดี๋ยวฟังดูนะครับ มากมายครั้งนี้แต่ก็มีความรู้สึกเศร้า ว่าด้วยเรื่องจ่าแซม ผมก็จะว่าเด็กๆมีอะไรจะ มา เสนอเพื่อจะรำลึกถึงจ่าแซมใช่ไหมครับโค้ชเอกเชิญครับ
เสียใจนะครับ แล้วก็อีกอย่างนะคือ ประทับใจตัวจ่าแซมที่ว่า ยอมเสียสละชีวิต เพื่อที่ว่าจะปกป้อง น้องๆหมูป่าทั้ง สิบสาม คน
เพื่อที่จะออกไปใช้ชีวิตข้างนอกอย่างมีความสุขใช้ชีวิตอย่างปกติอย่างเงี้ยครับ

แล้วก็ส่วนใหญ่ทุกคนก็คือพอรู้ข่าวว่า รู้ไหมว่ามีคนเสียสละ ชีวิตให้เราหนึ่งท่าน
ทุกคนตอนแรกก็มีอาการช็อกช็อกว่าเฮ้ยมันจริง
แล้วทุกคนก็
พอตอนนั้นพอรู้สึกปุ๊บทุกคนก็เสียใจ

เสียใจมาก คือรู้สึกว่าเหมือนตัวเองเนี่ย คือเป็นต้นเหตุ
เป็นคนต้นเหตุที่ว่าทำให้พี่จ่า
พี่จ๋าเขาก็คือต้องทางครอบครัวเขาต้องเสียใจต้องเดือดร้อนอย่างเงี้ยครับผม

มีภาพที่วาด เพื่อที่จะแล้วก็มีข้อความอยากจะให้

นำเสนอหน่อยครับว่าภาพนี้และข้อความ ที่รำลึกถึงจ่าแซมครับ
ก็ ตอนนี้นะครับก็คือมีหมอเขามาบอกว่า
มาบอกว่าคือมีรูปของจ่าแซมมาพวกเราจะทำยังไง

เขียนข้อความส่งถึงครอบครัว แต่ก็ไม่รู้ว่าจะส่งไปยังไง
ครับ ก็เลยพากันมาเขียนเป็นความในใจ
เพื่อที่ถ้ามีโอกาสก็คิดว่าน่าจะมีคนส่งไปให้จ่าแซม

จะลองอ่านข้อความที่เขียนเอาไว้สักคนสองคนไหมครับ

ขอน้องเล็กที่สุดมาอ่านหน่อยได้ไหมครับ
อ่านที่เขียนบันทึกเพราะว่าตัวเล็ก
ข้างหน้าด้วยอ่าครับอ่านเสียงดังๆนะครับ ขอแสดงความเสียใจด้วยครับ ขอให้ท่านสู่สุคติ
และขอขอบพระคุณท่านที่ได้เสียสละทั้งกายและใจครับ
และขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวคุณ

ขอบพระคุณ ทั้งคุณจ่าและทั้งครอบครัวคุณจ่า ทุกคนด้วยครับ
ขอให้คุณจ่า หลับให้สบาย และขอให้ไปสู่
ที่ที่ดีครับ
ขอขอบพระคุณจากใจจริงครับ จาก เอกพลจันทวงศ์ครับ
ก็รู้สึกเสียใจนะครับ แล้วก็อีกอย่างนะคือ
ประทับใจตัวจ่าแซมที่ว่ายอมเสียสละชีวิต
เพื่อที่ว่าจะปกป้องน้องๆหมูป่าทั้ง สิบสาม คน
เพื่อที่จะออกไปใช้ชีวิตข้างนอกอย่างมีความสุขใช้ชีวิตอย่างปกติอย่างเงี้ย
ครับ อืม แล้วก็ส่วนใหญ่ทุกคนก็คือพอรู้ข่าวว่า
รู้ไหมว่ามีคนเสียสละชีวิตให้เราหนึ่งท่าน
ทุกคนตอนแรกก็มีอาการช็อกช็อกว่าเฮ้ยมันจริง
แล้วทุกคนก็ พอตอนนั้นพอรู้สึกปุ๊บทุกคนก็เสียใจ
เสียใจมาก คือรู้สึกว่าเหมือนตัวเองเนี่ย
คือเป็นต้นเหตุอย่างเงี้ยครับเป็นคนต้นเหตุที่ว่าทำให้พี่จ่า
พี่จ๋าเขาคือต้องทางครอบครัวเขาต้องเสียใจ
ต้องเดือดร้อนอย่างเงี้ยครับผม ครับ
ความจริงวันนี้ใช้เวลาที่พูดคุยเปิดใจกันเกือบชั่วโมงนะ